ไปที่อายุทยากันบ้างไปขอโชคลาภจากกุมาร
เรื่องของเรื่องที่ต้องไปที่นี่กุมารเทพคุณผู้ชม
เพราะว่าอะไรที่นี่เรามันชัดอยู่แล้ว อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
แล้วที่นี่เขามีกุมารเจ้าสัวเหงไง โอ้โหบอกเลยนะว่าไปที่นี่ได้ไหว้ให้ครบ ใช่
รับรองจะได้ของดีกลับมาอย่างแน่นอน อะคุณผู้ชมครับที่จังหวัดพระนครศรี จ้ะ
ยุธยาที่นี่ประชาชนเดินทางมากราบไห้กันอย่างมากมายและสิ่งศักดิ์สิทธิ
อาสมที่นี่คือท้าเวสุวรรณก็มีอยู่เหมือนกัน
รวมไปถึงปู่ฤษีพรหมเมธองค์ใหญ่ที่สุดในโลก

แล้วก็มีกุมารทองเจ้าสัวเหงเจ้าแม่ตะเคียนพระพิคเนธ

ต้องกราบไหว้ให้หมดเขาว่ากันว่าจะได้โชคได้ลาบกลับไปแล้วนี่ อุ้ย

มาอาบน้ำมนต์กันที่นี่เลยครับ
พระอาจารย์นะฮะเขาจะทำพิธีให้ก็คือ
อาจารย์ฤษีเนรธาตุพุทธคุณ
ได้ทำพิธีรดน้ำมนต์ให้

อ่างน้ำมนต์ที่เขาว่ากันว่า
ชัดเจนยิ่งนักนะครับก็คือเลขโสรสรตะ นี่ไง จริงๆเราไม่ได้มา

แต่ก็ยังชัดอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วในงานนี้เห็นเขาว่ากันว่ามีคนดังมาด้วยน้องใบตอง
ใครเอ่ย นักร้องชื่อดังจากเวทีประกวดไมค์ทองคำ นั่นก็คือ ซันไมค์ทองคำ คือ
เขาบอกว่ามากราบไหว้อาจารย์ฤษีเนรนั่นเองนะครับแล้วก็มาที่นี่เนี่ยแฟนคลับแฟนเพลงเขาก็มาด้วยนะ
แน่นอนฮะประชาชนเขาก็ให้ความสนใจกันเยอะแล้วอย่างนี้ฮะประชาชนเนี่ยนะที่เขามากันเนี่ย
เขาก็หยิบมือถือหยิบโทรศัพท์มาถ่ายรูปนู่นนี่นั่นถ่ายรูปดาราก็ว่ากันไป
แต่ที่สำคัญอย่าลืม ถ่ายรูปไอ้เลขจากอ่างมงคลนี้ด้วย ลืม โอ้
มันค่อนข้างจะชัดเรียกได้ว่าไม่ต้องไปส่องไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติม
ดูก็รู้แล้วว่ามันคืออะไร

แจ๋วแล้วก็ชัดมากแต่ดูแล้วใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับ